ต่อกันที่เรื่องราวของนางเอกสาวหน้าคมอย่างน้ำตาลพิจักษณากันต่อเลยค่ะ
เธอคนนี้เพิ่งจะผ่านพ้นปีชงมาได้ไม่ทันไร
มีเรื่องให้ต้องเข้าโรงพยาบาลอีกแล้วนะคะ
เนื่องจากมีอาการปวดท้องไส้ติ่งอักเสบ
ขณะที่เดินทางไปเที่ยวพักผ่อนอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
เพิ่งจะผ่านพ้นปีชงมาได้ไม่นาน
ล่าสุดนางเอกสาวน้ำตาลพิจักษณา
กลับต้องถูกหามเข้าโรงพยาบาลด้วยอาการปวดท้องไส้ติ่งอักเสบ
ขณะที่ไปพักผ่อนที่ประเทศญี่ปุ่นอยู่
ทำให้ต้องเดินทางกลับมารักษาตัวที่ประเทศไทยอย่างกระทันหัน
และตอนนี้ได้ผ่าตัดไส้ติ่งออกแล้ว
ส่วนปีนี้สาวน้ำตาลอายุครบปีเบนเจอร์เพศพอดิบพอดีค่ะ
เจ้าตัวก็เลยยอมรับว่ากังวลอยู่บ้าง
แต่ก็ได้มีการไปทำพิธีแก้เคล็ดที่จังหวัดบ้านเกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งจากนี้จะใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังให้มากขึ้น
เพราะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ร้ายขึ้นซ้ำอีก
ทั้งในเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุค่ะ
เป็นปีเขาเรียกว่าอะไรเบนเจอร์เพศค่ะ
ปีนี้ตานจะอายุครบ ยี่สิบห้า ปีนะคะ
ก็เปิดมาต้นปีก็ได้เรื่องเลยค่ะ
ไปถึงญี่ปุ่นจริงนะคะไปเป็นไส้ติ่งที่ญี่ปุ่นค่ะ
แต่ว่าบินกลับมาผ่าตัดที่ประเทศไทย
ตอนนี้การผ่าตัดแล้วก็แผลนะคะก็เรียบร้อยดีค่ะ
ตอนนี้ก็โอเคแล้วนะคะพร้อมที่จะทำงานอย่างเต็มที่แล้วค่ะ
มีพระหลายท่านที่เราไปทำบุญนะคะ
พระก็ทักว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ
แต่โดยส่วนตัวแล้วตามเป็นคนที่ค่อนข้างจะชอบการออกกำลังกาย
เราก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นหวัดเป็นอะไรอย่างนี้
เราก็พยายามออกกำลังกายทานอาหารให้ครบห้าหมู่อะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วก็น่าจะหมดแล้วมั้งคะสำหรับเบนเจอร์เพศตาลอะไรอย่างนี้
จะบอกว่าอุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นไปตอนปลายปีที่แล้วค่ะ
ก็แบบมีถอยรถไปชนกับรถอีกคันนึงนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ

มาปีนี้เป็นเบนเจอร์เพศอีกอะไรอย่างนี้ค่ะ

อุบัติเหตุแล้วก็สุขภาพร่างกายค่ะ
คุณปู่คุณย่าญาติที่เหนือที่จังหวัดแพร่นะคะ
ทุกท่านก็แบบ เขาเรียกว่าอะไร

เรียกได้ว่าสบายใจค่อนข้างจะมากแล้วค่ะ

มีแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิตนะคะ